ท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่สิงห์บุรีก่อนนะครับ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรเยอะบอกโอ้โหมันหายบ่อยมาก อืม
ตัดสินใจ ล้อมลวดเอาไว้แล้วปล่อยกระแสไฟเข้าไปด้วย
เมื่อคืนนี้น้องไปโดนตรงนั้นนะฮะแล้วก็เสียชีวิตครับ
ยังไม่หายใจนะ แต่ก็ยังคือเบา
ใส่ไม่ได้ใส่ถุงมือ มือมันโดนไฟ
นี่ฮะ นิ้วที่มือข้างซ้ายนี่ หงิกงอแล้วก็ มีลักษณะ ขาดถูกไฟแบบช็อตเข้าไปนะครับ ค่ะ
นอนแน่นิ่งไปแล้วนะฮะ เด็กชายกล้วยนะฮะน้องกล้วยอายุสิบสามปี
กู้ภัยที่ไปถึงก็พยายามที่จะช่วยอย่างเต็มที่นะครับตรวจสอบตรวจวัดชีพจรเนี่ย แล้วก็ปั๊มหัวใจ
จากนั้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพรมบุรีนะฮะ สุดท้ายน้องเสียชีวิตเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับตอน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่หมู่ห้าตำบลโรงช้างอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านบอกว่าจุดที่เกิดเหตุ เป็นสวนมะลิ ของนายโสพลงามขำ
ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
เป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านหลายร้อยตัว

จากหลักร้อยเหลือแค่หลัก๑๐

นายโสพลจึงตัดสินใจ เอาเส้นลวดมาขึงรอบสวนของตัวเอง
โดยตอนกลางคืนจะปล่อยกระแสไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาตามเส้นลวด
ที่เราชี้ไว้นะครับนี่เห็นไหมฮะมีกระแสไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
ตอนกลางคืนจะปล่อยกระแสไฟมาถามว่าปล่อยทำไม
เพราะนายโสพลป้องกันขโมยที่จะมาลักเป็ดไก่แล้วก็ห่านที่เลี้ยงเอาไว้
มีเป็นร้อยตัวเหลือแค่หลักสิบ เลยเอาลวดเนี่ยมาขึงปล่อยกระแสไฟเอาไว้เลย
ที่มีลวดไฟฟ้าขึงกั้นเอาไว้ที่บ้านของนายโสพลนะครับ
คาดว่าน้องกล้วยเนี่ยน่าจะเอามือไปจับรั้วนะฮะ
ก็เลยถูกไฟช็อตเข้าไปแล้วก็ล้มลงหมดสตินะครับ
เพื่อนอีกสองคนก็ช่วยกันดึงร่างน้องกล้วยออกมานะครับ
ออกมาจากพื้นที่แถวลวดแถวสวนมะลินะครับ
พามาอยู่ตรงจุดที่ถนนแล้วก็ตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วยเหลือ
ชาวบ้านก็มาก็เรียกกู้ภัยมาช่วยกันส่วนน้องสองคนก็หนีหายไปนะฮะ
ไปไหนก็ไม่รู้อาจจะตกใจกลับบ้งกลับบ้าน
ชาวบ้านเห็นเด็กนอนกลางถนนถูกไฟช็อตนะฮะ
แล้วก็แน่นิ่งไปแล้วก็โทรเรียกกู้ภัยมา
พยายามช่วยอย่างเต็มที่สุดท้ายน้องเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เพราะตอนที่เกิดเหตุก็อาการสาหัสแล้ว
ดูที่นิ้วน้องนะฮะค่ะนิ้วกลางด้านซ้ายเห็นไหม
เป็นรอยแบบไหม้เลยแล้วก็แบบนี่ลึกลงไปเลยฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ที่เล้าเป็ดนะฮะเล้าเป็ดเล้าไก่
ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้หมอดินอาสาพัฒนาที่ดิน
ประจำตำบลโรงช้างจังหวัดสิงห์บุรี
เนื้อที่ประมาณหนึ่งงาน มีไม้ไผ่ปักเอาไว้ ที่พื้นดินด้วยนะครับ
มีลวดนะฮะที่ขึงเอาไว้เพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้า
พันอยู่กับไม้ไผ่ที่ปักอยู่รอบเล้าเป็ดเล้าไก่
แต่วันนี้เนี่ยทางเจ้าของก็มาดึงลวดบางส่วนออกไปบ้างแล้วนะครับ
ส่วนตำรวจเองก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง

นี่ติก็ลงพื้นที่ไปฮะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ปล่อยกระแสไฟแล้วนะ ปกติจะปล่อยกลางคืน
อดีตผู้ใหญ่บ้านและเจ้าของพื้นที่นะครับเจ้าของเล้าเป็ดเล้าไก่นะฮะ
นายโสพลนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านไว้ที่เล้าตรงนี้เนี่ย
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะ
เลี้ยงไว้ประมาณหนึ่งร้อยตัว
ไม่รู้ว่าถูกคนขโมยหรือว่างูมันเข้ามากิน
แต่จากหลักร้อยมันเหลือแค่หลัก

โสพลแกบอกแกตัดสินใจเอาลวดเนี่ยมาขึงรอบสวนรอบเล้านะ
แล้วปล่อยไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์เพื่อป้องกันขโมยตอนกลางคืน
ถ้าคืนไหนฝนตกจะไม่ปล่อยไฟ ซึ่งแม้ว่าจะขึงลวดไฟฟ้าเอาไว้เนี่ย
แต่เป็ดไก่หานก็ยังหายนะฮะก็ยังหาย
คืนก่อนที่จะเกิดเรื่องห่านสองตัวกับเป็ดเทศเจ็ดตัวก็หาย
แล้วลุงโสพลแกบอกไม่ใช่งูอะ เพราะมันมีรอยเท้าคนในเล้า
เล้าห่านเล้าเป็ด จนคืนเมื่อวานนี้คืนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
มีคนโทรมาแจ้งว่ามีขโมยเข้ามาที่เล้าแล้วถูกไฟช็อต
โสพลแกบอกแกก็รีบออกมาดูด้วยความตกใจ
พอมาถึงก็เห็นเด็กนอนหมดสติอยู่
ซึ่งไม่คุ้นหน้าเลยเด็กคนนี้
แล้วก็ไม่คิดว่าจะกล้ามาทำ
มาขมงขโมยที่ของที่เล่าของแกด้วยพวกเป็ดไก่อะไรพวกนี้นะ

คืนเมื่อวานคืนนี้ก็
เขา มาลักไป
เป็นใครมาแล้วครับก็ผมก็ไม่ทราบ
แต่รอยเท้าน่ะมีหลายคน
ครับเลยก็มาเมื่อวานนี้ก็มาเอาอีก
ก็เขาก็ ถูกกระแสไฟ

ก็ยังไม่รู้จักเลย

ชาวบ้านที่เด็กวิ่งไปขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็มาเจอน้องเป็นคนแรกนะฮะ
ก็คือนางบุญส่งปานหัวไผ่นะครับนี่ฮะคุณยายอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วคุณยายบุญส่ง
ยายบุญส่งบอกว่าเมื่อคืนนี้สักสองสามทุ่มได้ยินเสียงเด็กวิ่งมาตะโกนขอความช่วยเหลือที่บ้าน
บอกช่วยเพื่อนผมด้วยเพื่อนผมถูกไฟช็อต ยืนอยู่ดีเนี่ยล้มลงไปเลยนะ
ยายก็ เรียกหลานแล้วก็ออกไปดู คือได้ยินเสียงเด็กนะ แต่มาหน้าบ้านเนี่ยไม่เห็นเด็กแล้ว ค่ะ
แต่ว่าหลานของยายบุญส่งเนี่ยมองไปที่ถนนเห็นมีคนนอนอยู่กลางถนนใกล้ๆเล้าเป็ด ของทางนายโสพลเขา
ก็เลยเดินไปดูกันก็พบว่ามีเด็กชายอายุประมาณสิบกว่าขวบเนี่ยฮะนอนหมดสติอยู่
พอไปสอบถามเรื่องราวต่างเนี่ยไล่กันไปไล่กันมาก็เลยคาดว่าเด็กคนนี้เข้ามาที่เล้าเป็ดเล้าไก่
ที่เขาล้อมลวดไฟฟ้าเอาไว้หรือเปล่าพยายามจะเข้าไปหรือเปล่าเลยถูกไฟช็อต
อดีตผู้ใหญ่เนี่ย เขาปล่อยไฟตามลวด ก็เพื่อรักษาทรัพย์สินเขาเขาอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรมาลักของเขา

ว่าน้องมันเข้าไปขโมยหรือว่ามันไปยืนเดเยี่ยว ไปเก็บดอกมะลิอะ ไม่อะ ไม่อะ
ไม่คิดอะ มันต้องจงใจมาเอาของเขา คิดว่าอะไรล่ะ
นี่ที่ชาวบ้านเขาคาดการณ์นะว่าเด็กอาจจะเข้ามาขโมยของหรือเปล่า
ขโมยเป็ดขโมยไก่หรือเปล่าก็เลยถูกไฟช็อตนะฮะ

เรื่องนี้เนี่ยแม่ก็ต้องถามคนที่ไปกับน้องที่เสียชีวิตเขาให้ได้นะ
จะไปขโมยเป็ดขโมยไก่เขาหรือเปล่า
นิติไปเจอ เพื่อนรุ่นพี่ ที่ไปกับน้องกล้วยนะฮะ
ที่ไปด้วยกันเมื่อคืนนี้นะครับอายุยี่สิบสามปีแล้วนะ
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเพื่อนก็ชวนกันไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนะ
เด็กรุ่นพี่รุ่นน้องรวมทั้งน้องกล้วยด้วย
ตอนที่เดินผ่านเล้าเป็ดเล้าไก่ของบ้านของนายโสพลเนี่ย
อันนี้เพื่อนรุ่นพี่เขาอ้างนะเขาบอกว่าน้องกล้วยเนี่ย
ชวนเข้าไปขโมยเป็ด เพื่อจะเอาไปขายแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน
แต่เพื่อนคนอื่นปฏิเสธมากันสามคนอีกสองคนเนี่ยปฏิเสธ
เพราะกลัวตำรวจจับ น้องกล้วยเลยตัดสินใจจะเข้าไปคนเดียว
พอเดินเข้าไปเนี่ย ก็ได้ยินเสียงร้องโอ๊ยขึ้นมา
ก็หันไปดูกันพบว่าน้องกล้วยเนี่ยถูกไฟช็อต
ก็เลยไปดึงตัวออกมาแล้วก็พามานอนอยู่ที่ถนน
ก่อนจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงแต่น้องเขาก็ไม่น่าจะถึงขั้น
คือมันไม่ก็ไม่ความผิดมันไม่ถึงขั้นจะต้องถูกไฟช็อตเสียชีวิต ค่ะ
เรื่องนี้นะครับ ทางพี่ชายของน้องกล้วยนะครับ
ชื่อนายสมพรบุญปลูกอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
บอกว่าพ่อกับแม่ของน้องกล้วยเนี่ยเสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับ
หลังจากนั้นพี่ชายได้พาน้องกล้วยมาอยู่ที่บ้านด้วยกันนะฮะ
แล้วก็ส่งเสียให้เรียนหนังสือตามปกติ
ก็ได้ยินชาวบ้านบอกอยู่เหมือนกันว่าน้องชายของเขาเนี่ยมีพฤติกรรมชอบลักเล็กขโมยน้อย
ตอนแรกก็ไม่เชื่อเพราะไม่เคยรู้ด้วยว่าน้องมีพฤติกรรมแบบนี้
แต่ถ้าเมื่อคืนนี้น้องจะไปขโมยเป็ดขโมยไก่ในร้าวของชาวบ้านจริง
คือถ้าเกิดขโมยจริงก็ไปแจ้งตำรวจ ค่ะ
ให้ตำรวจมาจับดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไป
แต่มันไม่ใช่ว่ามาขึงลวดไฟฟ้าแล้วน้องเขาต้องมาตายแบบนี้
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเหมือนน้องผมไปขโมยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ควรแบบว่าจะแบบเออไป แจ้งตำรวจชี้ตัวอะไรอย่างนี้ไม่ควรที่จะแบบ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาติดไฟจริงหรือเปล่าอะไร
วันนี้พี่ชายรับศพของน้องกล้วยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเก้าช่างนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สาราตั้งสวดศพ คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม ค่ะ
ติไปมาเนี่ยติบอก มีญาติอยู่คนเดียวก็คือพี่ชาย
เพราะพ่อกับแม่เขาเสียชีวิตไปหมดแล้วนี่นะฮะ
วันอาทิตย์นี้นะครับสี่กันยายนจะตรงกับวันคล้ายวันเกิดของน้องกล้วยนะครับ
ทางพี่ชายเลยบอกงั้นเดี๋ยวจะชาปนกิจเลื่อนไปวันหนึ่งก็แล้วกันเป็นห้ากันยายนแทน
ส่วนทางคดีตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะครับ
เดี๋ยวจะสอบปากคำพยานก็คือเพื่อนน้องที่ไปด้วยกันก่อน
รอผลชนะสูตรอย่างละเอียดของน้องกล้วยที่ออกมาก่อนว่าเสียชีวิตจากอะไร
ถ้ามันจากไฟช็อต มันก็ต้องขยายผลไปยังบ้านที่เขาปล่อยไฟ
ใช่ค่ะเพราะว่าการขึงรั้วลวดหนามหรือว่ารั้วอะไรสักอย่างแล้วก็ปล่อยกระแสไฟแบบนี้ ครับ อืม
มันไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะถ้าเกิดปล่อยกระแสไฟที่มันรุนแรงเกินไปเสี่ยงต่อการเสียชีวิตอะ
เขาจะมีกำหนดอยู่ว่าคุณต้องปล่อยไม่เกินเอาแค่สะดุ้งแล้วคุณต้องแจ้ง
มันมีข้อกำหนด ผู้นำชุมชนแล้วบอกให้เขารู้ว่าตรงไหนเป็นโซนไหนอะไรยังไง